มันมันสูญเสียโดยที่เรา ไม่ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับเรา
ส่วนส่วนเรื่องคนร้ายก็คือ ก็ให้ เป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไป
แต่ผมว่าเขาก็คงทำหน้าที่เต็มที่ครับ
แต่ส่วนคือมัน คืออย่างแม่เขามันมันตอนนี้คือ มันทำใจกันไม่ได้ครับที่บ้านนะ
มันไม่น่าต้องใช้กำลังหรืออะไรกันขนาดนั้นนะครับ
คือถ้าคุณเดือดร้อนคุณป้นคุณก็เข้าไปป้น
แค่คุณยิงปืนขึ้นฟ้าคนเขากลัวหมดแล้ว
พูดถึงนะคือมันมีเหตุอันใดที่คุณต้องไปยิงคนบริสุทธิ์แล้ว
อย่างเด็กอย่างลูกผมเนี่ยมัน มันมันมองดูจากวิดีโอแล้วมันคนที่มันมันสะเทือนใจครับ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดกับตัวเอง
เราเคยนั่งดูข่าวแล้วก็คือข่าวของคนอื่นแล้วก็คือคุยกันเองว่า
ถ้าเป็นเราเราคงแย่เหมือนกันเนอะถ้าเป็นลูกเรา
ไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดกับตัวเรา
แล้วมันมันเกิดต่อหน้าแม่เขาด้วย
แล้วมันมันคือเขาช่วยอะไรลูกไม่ได้นะ
แล้วมันมันเร็วครับทุกอย่างมันเร็วหมด
สังคม กำลังให้วิสามัญเรามองว่าวิสามัญยังไง
ผมมองว่าเป็นไปตาม กฎหมายหรือเป็นไปตาม ยุทธวิธีของตำรวจเขาดีกว่า
คือถ้าถามผมว่าจะให้วิสามันเลยไหมผม
ผมไม่อยากจะพูดว่าอะไรเพราะว่า
คือชีวิตแรกชีวิตมันผมว่ามันก็ไม่ช่วยให้ลูกผมฟื้นขึ้นมาได้ นะ
ผมว่านะ คือ เขาคงจะ ชดใช้เวรกรรมของเขาแค่นี้
ลูกผมอะนะเขาคงจะเกิดมาให้ความสุขผมได้แค่นี้
ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องวิสามันหรืออะไรก็ แล้วแต่ ตามกฎหมายนะครับ
แต่ถ้าความเห็นส่วนตัวตอนนี้คือผมไม่มีเรื่องคนร้ายเลย
เพราะว่าเราไม่ได้มุ่งประเด็นไปตรงตรงว่าจะจับได้หรือไม่ได้
แต่คือความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้ว
คือตอนนี้เราคือแค่ เยียวยาจิตใจกันในครอบครัวไปก่อน
ส่วนเรื่องคนร้ายจะจับได้หรือไม่ได้นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแล้ว

คือตอนนี้คือในครอบครัวผมคือต้องเอาตรงนี้ให้มันมันผ่านไปให้ได้ก่อน
แล้วมันเป็นลูกคนเดียวคนแรกเขาด้วย
มันเลยโอเคนะคะ มันต่อหน้าต่อตา
ลูกอยู่ในมือแม่แต่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยอะ